นอกจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า
จะเป็นเวทีขับเขี้ยวของตัวแทน สิบเอ็ด ชาติจากอาเซียน
แต่เจ้าภาพมาเลเซียก็ไม่ลืมที่จะให้อีเวนต์นี้

ด้วยการวางแผนอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

คือการมีส่วนร่วมของนักกีฬาผู้ได้รับเหรียญรางวัลทุกคน

พร้อมกับลดการปลดปล่อยคาร์บอนไปพร้อมกัน
จึงเป็นที่มาของการมอบต้นไม้จำนวน ห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ต้น
ซึ่งเป็นจำนวนที่เท่ากับเหรียญทอง

มอบให้กับผู้ชนะการแข่งขัน
ต้นไม้ที่มอบให้กับนักกีฬาคือต้นมังคุดทะเล
ที่สามารถสร้างออกซิเจนด้วยระยะเวลาอันสั้น
ไม้สามารถใช้ในการก่อสร้างและทำเครื่องมือต่าง
ส่วนผลสามารถรับประทานได้

ต้นไม้ทั้งหมดจะถูกนำไปปลูกบริเวณโดยรอบของสนามกีฬาแห่งชาติบูกิจจาริว
รอวันที่จะเจริญเติบโต

เพราะภาครัฐและเอกชนของมาเลเซีย
จะเข้ามาสนับสนุนโครงการสีเขียวนี้อย่างต่อเนื่อง
ตลอดช่วงทศวรรษหลังจากนี้
นับเป็นการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เจ้าภาพ
คำนึงถึงอนาคตของคนรุ่นใหม่
ที่จะเติบโตมาเป็นส่วนหนึ่งของกรุงกวาลาลัมเปอร์ที่สดใสและน่าอยู่
เพื่อเป็นแบบอย่างของการพัฒนาประเทศที่ดีต่อไปในอนาคต
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน